ไปดูเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคใต้กันหน่อยคุณผู้ชมกลุ่มก่อความไม่สงบ
เขาไปใช้สีสเปรย์ไปพ่นที่พื้นเป็นภาษามารยู
แปลเป็นไทยคือปัตตานีกู้เอกราช
พ่นห้าจุดในอำเภอนาทวีที่สงขรานะครับ
ข้อความที่พ่นด้วยสีแดงเอาไว้เนี่ยเป็นภาษาบรูมีครับ
เป็นอักษรโรมันที่ใช้เขียนภาษามารยูแปลเป็นไทยว่าปัตตานีกู้เอกราช
ถูกพ่นไว้บนถนนเพชรเกษม สี่สิบสอง บ้านลำลองหมู่ สิบสอง ในอำเภอนาทวี
และบริเวณถนนสายจนะนาทวีในอำเภอจนะบริเวณราวสะพานจนะ
รวมทั้งป้ายชื่อหมู่บ้านทั้งหมดห้าจุดด้วยกัน
ก็เป็นข้อความที่ถูกลบไปแล้วนะครับ
นายสมศักดิ์จันทรชูนายอำเภอนาทวีก็นำกำลังอศนาทวีกว่าสิบนายเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็เอาน้ำมันลบออกบางจุดใช้สีขาวพ่นทับไปเลย
จะเคลียร์พื้นที่จนมั่นใจว่าปลอดภัย
แล้วก็ปล่อยให้คนสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติ
ทางนี้คาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่
ทำให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัวเท่านั้นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่เหตุการณ์ในภาคใต้
เราไม่ได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้ในภาคใต้มาสักระยะใหญ่แล้ว
แล้วก็จะเริ่มกลับมาหรือเปล่ายังไม่ทราบเหมือนกัน